ฮันฮันฮันนา

ไม่ใช่ช่วงนี้หนังอินเดียกำลังมา
ให้เรียกฉันว่าขวัญครูใบ
ให้มันคล้องกับหนังเรื่องคังคูใบไงคุณผู้ชมค่ะ

หนังเรื่องนี้เป็นหนังสัญชาติอินเดียค่ะ
นำเสนอเรื่องราวของหญิงแกร่งแห่งมุมไบ
พลิกชีวิตต่อสู้เพราะเรียกร้องสิทธิสตรีในอาชีพโสเพณี
ให้มันถูกกฎหมายขึ้นมาในอินเดียคุณผู้ชม
อันนี้เนี่ยเอามาจากเรื่องจริงนะคะ

ที่ตอนนี้หลายคนบอกเลยว่าหลงเสน่ห์เธอมาก
เป็นสาวอินเดียที่คุณพลอยแชร์ความสวยงามแล้ว
ยี่สิบเก้าเองนะแล้วก็เป็นดาวดังในอินเดีย
บอกเลยว่าสั่งสมประสบการณ์สุดยอดมากเลย

ฝากบ้านเราค่ะกระแสนี้แรงไม่น้อยเลยนะคะ
นางเอกในตาแขกนี่คนนี้เลย

เธอต้องบอกว่าใส่ผ้าสาหรี่สักหนึ่งทีแล้วนะ
เออนะคะอันนั้นก็ต้องยกให้เขาจริงคุณผู้ชม
นี่แหละด้วยสไตล์ใบหน้าแบบสวยคมแบบแขก
ทำเอาชาวเน็ตนะแห่โอ้โหบอกเลยว่ากดไลค์นะว่าลุคนี้ของสาวพิงกี้
เหมือนอย่างกันหลุดออกมาจากในซีรีส์เรื่องนี้เลย
และเมื่อเพจดังค่ะได้ภาพของพิงกี้ไปโพสต์นะ
พร้อมเขียนเชียร์ว่าหากมีการนำเรื่องนี้มาทำเป็นเวอร์ชั่นประเทศไทย
มงก็ต้องลงพิงกี้อย่างแน่นอนสิจ๊ะ ยิ่งเป็นคลิปนี่เหมือนมาก
ซึ่งตัวของพิงกี้เองค่ะก็ได้แชร์โพสต์นี้พร้อมคอมเมนต์กลับไปว่า
ไม่ติดไม่ติดไม่ติดอ้าวมีลุ้นเหมือนกันนะคะ
และต้องบอกว่าสาวพิงกี้เนี่ยก็ปังจริงอะไรจริงค่ะเพราะนางเอก
จริงของเรื่องนี้นะแชร์คลิปที่พิงกี้โคเวอร์ด้วย
ลงไอจีสตอรี่พร้อมเขียนว่า Love Days

ทำเอาสาวพิงกี้ค่ะปลื้มปริ่มสุดคุณค่ะ
ใครไม่ปลื้มเจ้าตัวคนที่เล่นน่ะมาแชร์ ไอ จี Story แบบนี้
ค่ะ นะส่วนคนนี้ค่ะพี่ตั๊กสิริพรคนนี้บอกเลยดิฉันเห็นแล้ว
ประทับจิตประทับใจ อันนี้ร่างทรงอะไรบ้างคะ
ร่างทรงแม่คังหรือเปล่า แหมแม่นะอันนี้น่าจะเป็นแบบว่า
นายหญิงแห่งสำนักโสเพณีมากกว่าเออนะคะแต่ด้วยความที่แบบสวย
คมติดตัวมานะคุณผู้ชมดูซะก่อนเนี่ยโคปเหมือนเหมือนกันนะ
เห็นคอสตูมแล้วคุณผู้ชมดูซะก่อนนี่จะเป็นคังคูบายต้องมีอะไร
ไม่ชี้นำว่าแบบเป็นร่างทรงเนี่ยดิฉันก็ทำคู่อยู่นะ
เต็มไปจะไปฉลองรถคันใหม่ของดีเจนุ้ย
แม่ตั๊กก็บอกว่าโอ๊ยรอตะนุ้ยตั้งนานกว่าจะเอารถมาให้ดู
เลขกันเพราะคิดว่าแม่เป็นเจ้าสำนัก
กำไรแขกสักหน่อยและที่สำคัญต้องมีแว่นตาแบบ
ชิคและที่กระเป๋ากระเป๋าในหนังดิฉันไป
เจอมาแล้วโอ้โหบอกเลยสองร้อยเก้าสิบสี่บาทซื้อมาครบได้อันนี้

ทำการบ้านได้ดี มันสนุก
กอะมันสนุกอะ เป็นกระแสอยู่ช่วงนี้เนาะ ใช่ค่ะ ค่ะกระแสมาแรงก็ลอง cover กันดูนะคุณผู้ชมนะ
แล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่ถือว่ายอดเยี่ยมเลย